เพราะเมื่อวานมีการประลองความเร็วกันที่ชนบุรี
แล้วปรากฏว่าประลองความเร็วกันอยู่ดี
รถเก๋งที่กำลังวิ่งมาอย่างรวดเร็วไปพุ่งชนรถพ่วงข้าง
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนเกลื่อนกลางถนนเลยนะฮะ
การประลองความเร็วไม่ได้อยู่ในสนามที่ถูกต้อง
ไม่ได้อยู่สิครับก็มาอยู่กลางถนนแบบนี้
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับ
สภาพรถเก๋งฮอนด้าที่พังยับเยินหลังประสบเหตุ
เสาไฟฟ้าบริมทางจนหักเป็นสองท่อน
เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าสัตหีบที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถคือนางสาวชนทิชา
ซึ่งอาการสาหัสหมดสติคาเบาะนั่งข้างคนขับนะครับ
ส่วนอีกคนนะครับคือนายธรรมศาสตร์คนขับที่ได้รับบาดเจ็บ
ขาขวาหักผิดรูปแล้วก็ตัวกระเด็นตกในร่องน้ำกลางถนนครับ
อกจากนี้ยังมีผู้ใช้รถใช้ถนนที่มาเจอมาเจอเหตุการณ์ในขณะนี้พอดีนะครับ
ขี่รถพ่วงข้างขายชุดชั้นในชายหญิง ขี่มาเส้นทางนี้พอดี
สิ่งของกระจัดกระจายเต็มถนน
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำผู้บาดเจ็บทั้งสามคน

จากการสอบสวนนายวิทยาวัฒน์ฟางหนองดูนะครับ

แล้วก็เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
ที่สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุครั้งนี้ไว้ได้นะฮะ

ขณะที่ขับรถเพื่อจะกลับบ้านพัก

ขับรถไล่ตามรถเก๋งวีออสมาด้วยความเร็ว
ลักษณะเหมือนแข่งกันมานะครับ
ค่ะ คือเขาแข่งกับรถเก๋งมา อีกคันหนึ่ง ครับแข่งกับรถเก๋งมาอีกคันหนึ่งครับ อ่าไม่ ต้องใส่ตำรวจนะตำรวจไม่ใส่หมวก อ่า มาเร็วไหมครับตอนนั้น เร็วครับคือเขาแข่งกันมาตั้งแต่ออกไฟแดงมาเลยครับ อ่า คือเขาแข่งมาแล้วเหมือนจะเสียหลักอะครับ อ่าแล้วยัง ไงครับตอนมาถึงที่เกิดเหตุเป็นไง
ไม่น่าคือผมไม่ได้เข้ามาใกล้ไงครับ

ครับแต่ผมมีคลิป

แต่รถเก่งอีกคันหนึ่งไปแล้วไม่รู้ไปไหนนะครับ

กำลังบี้กันอยู่เลยนะปรากฏว่า

มีรถพ่วงข้างชิดขวา

ก็ต้องหักหลบซ้าย
หักหลบซ้ายไม่ทัน
ก็เลยเฉียวกับรถของรถพ่วงข้างขายชุดชั้นใน
จึงทำให้คนขี่รถพ่วงข้างก็ได้รับบาดเจ็บตามไปด้วยนะครับ
แล้วก็รถฮอนด้าก็เสียหลักหมุนไปชนเสาไฟฟ้าริมถนน
นี่แหละฮะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ